จากนี้ไปดูผลการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดเอเชียนทัวร์เอสโคลาสมิลาโอเพ่นนะครับ
เกมนี้อิราณเล่นได้เด็ดขาดกว่าครับเอาชนะไปสองต่อ
ศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ไทยตกรอบนะครับ
เซตนั้นเสียเปรียบอีรานและนิวซีแลนด์ก็ปล่อยให้อีรานกับนิวซีแลนด์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ส่วนในประเภททีมหญิงครับกลุ่มอีเอวรพัฒนศรดาลงนะครับ
จับคู่กับทางด้านน้องโบ๊ทคณิตถาหงพักทีมไทยหนึ่งนะครับ
คาซักสถานสองก็ปรากฏว่าคู่ไทยเหนือกว่าเยอะครับ
เอาชนะไปสองต่อศูนย์เซตยี่สิบเอ็ดต่อเก้าและยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง
ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบชิวด้วยกันเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับ
แฟนบอลก็ติดตามกันได้นะครับกับเทปบันทึกภาพการแข่งขัน
ไปดูผลงานนักแบตมินตันไทยกันบ้างดีกว่านะคะ
ในการแข่งขันแบตมินตันสิงคโปร์โอเพ่นค่ะรายการระดับซุปเปอร์ซีรีส์ห้าร้อย
มีนักแบตมินตันไทยเข้าชิงชนะเลิศหนึ่งรายการ
นั่นก็คือประเภทคู่ผสมแล้วก็เป็นเดชาพลภัวรานุเคราะห์นะคะ
ที่จับคู่กับซัสรีแต้รัตนาชัยมืออันดับที่สามของรายการ
ชนะมือยี่สิบหกของโลกจากมาเลเซียนั่นก็คือตันเคียบเหมือนกับไหลเป้ยจริงไปนะคะ
ชนะไปสองต่อศูนย์เกมเลย ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดต่อหก
ก็เป็นแชมป์แรกของทั้งคู่ในรอบปีด้วยแสดงความยินดีด้วยค่ะ